พูดถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า พาคุณผู้ชมนะคะมาดูสถานการณ์โควิดล่าสุดกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าวันนี้นะคะก็ยังคงพบผู้ติดเชื้อมากกว่า สามพัน รายอยู่เลยนะคะ
สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่มีจำนวน สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ราย
แนกเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศค่ะ สามพันสองร้อยสามสิบสอง ราย
ติดในเรือนจำเนี่ย สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยสามสิบห้า รายนะคะ
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมานะคะรวมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า รายค่ะ
หายป่วยกลับบ้านแล้วค่ะ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด ราย
เสียชีวิตวันนี้นะคะ สามสิบสอง ศพ และเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้า ศพค่ะ
จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากกว่าร้อยรายเนี่ยมี ห้า จังหวัดนะคะ
กรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครปฐุมธานี

นะคะ สำหรับสถานการณ์ที่ชลบุรีค่ะวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าราย

การแพร่กระจายยังมาจากคลัสเตอร์ตลาดใหม่ชนบุรี
ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก
และคลัสเตอร์แคมป์แรงงานข้ามชาติตำบลศรีราชาที่อำเภอศรีราชาเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนลงใต้ไปที่ยะลายอดผู้ติดเชื้อยังพุ่งต่อเนื่องนะคะ
สบคยะลาประกาศปิดจังหวัดยะลางดการเข้าออกพื้นที่
ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนงดการนั่งรับประทานอาหารในร้าน
ให้ร้านค้าจำหน่ายอาหารหน้าร้านเท่านั้นแล้วก็ประกาศปิดสถานที่สำคัญที่จะเป็นการระบาด
ของเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าได้อย่างเช่นมัศยิตวัดตลาดนัด
เขตท้องที่อำเภอบรรนังสตาอำเภอธานโตจังหวัดยาลานะคะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสพยหาจังหวัดยะลาเอง
จากต้องตั้งจุดตรวจเรื่องความมั่นคงบนถนนสายหลักแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ยังมีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับประชาชน
สัญจรผ่านไปมาว่าต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ
ลดการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงต่าง
ตามคำสั่งของสบคยะลาด้วยค่ะ
ทีนี้มาดูสถานการณ์ที่มหาสารคามกันหน่อย
คือเด็กเองเปิดเทอมแล้วก็สุดท้ายติดโควิดสิบเก้า
แต่ว่ากลายเป็นเรื่องน่ารักนะคะ
เพราะว่าหลังจากเด็กติดเชื้อนับสิบราย
มีแปดคนถูกส่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาสารคามค่ะ
ดูสิเด็กมารักษากับคุณหมอ
คุณหมอเองกลัวค่ะว่าเด็กจากพ่อจากแม่มาจะเครียด

คุณหมอสั่งพิซซ่าสั่งโดนัทมาให้เด็กได้กินกันค่ะ
ล่าสุดนายแพทย์ภาคภูมิมโนสิทธิศักดิ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคาม
ก็นำกล่องของขวัญแล้วก็ขนมเนี่ยดูสิ
ทั้งขนมทั้งของขวัญนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยเด็กที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ

ผู้ป่วยเด็กเนี่ยกำลังรักษาตัวตอนนี้ค่ะ
แยกเป็นเด็กชายเนี่ยสี่คนเด็กหญิงเนี่ยสี่คน
นอกจากจะดูแลสุขภาพร่างกายแล้วนะคะ
ก็ต้องดูแลที่สุขภาพจิตใจของเด็กด้วยนะคะ

เพราะว่าเด็กห่างจากอกพ่อแม่มาค่ะ

ใช่แล้วมันไม่ได้แค่มาวันสองวันด้วยนะ

กระทบสุขภาพจิตจนส่งผลต่อการรักษาได้นะคะ

เด็กก็มีร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสดีค่ะ

การตรวจวัดอุณหภูมิด้วยตัวเอง
ส่งข้อมูลให้พยาบาลจดบันทึก

คำแนะนำจากแพทย์เป็นอย่างดี

ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กที่ป่วยเนี่ยนะคะ

เพราะว่าทางโรงพยาบาลทางคุณหมอทางพยาบาล
ดูแลบุตรหลานดีมากนะคะ
แล้วก็จะดูแลให้ดีที่สุดด้วย